และสุดท้ายนะครับดรวัญชัยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับ
ถึงแม้ตลอดกว่า หก ชั่วโมงนั้นทั้งตำรวจรวมทั้งคนสนิทนั้นพยายามเกลี้ยกล่อม
ดรวัญชัยนั้นวางอาวุธแล้วก็มอบตัวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ชั่วโมงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามพร้อมกันครับ
ดูญาติพี่น้องร้องห่มร้องไห้กันหมดแล้ว นะ
อย่างนี้นะ ไม่ทำค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ตัดสินใจ มานะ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

ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ผมยืนยัน ผมไม่เคยมาโกหกอาจารย์นะครับ เรื่องนี้คนเสียใจเนี่ยคือคนรอบตัวอาจารย์ทั้งนั้นตัวอาจารย์เอง นะอาจารย์ฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับ อาจารย์วางอาวุธลงนะครับเพราะมันอันตราย มันจะไปโดนญาติพี่น้องอาจารย์แล้วอาจารย์ต้องมา

ทิ้งปืนไปนั่นแหละดูนะอาจารย์กำลัง